มันก็เลยเลือกเอ๊ะทำยังไงมันถึงจะได้ผล
ก็เริ่มจากลองมาทำน้ำก๋วยเตี๋ยว บะหมี่นี่สูตรมาจากที่ไหน

ไม่ต้องเราไม่ต้องไปจุ่มน้ำนะคะ ลวก

แป๊บเดียวก็สิ้นเดือนสิงหาคมกันแล้ว
เชื่อว่าหลายคนคงเริ่มวางแผนลางาน
เตรียมตัวเที่ยวช่วงปลายปีกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ
แต่กองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องด้วย
ไม่ว่าจะขึ้นเหนือล่องใต้ก็หายห่วงได้เลยค่ะ
เพราะว่าทุกจังหวัดก็มีเมนูเส้นอร่อยๆรอให้แฟนๆได้ไปตามร้อยกันอยู่
ก็อย่างอาทิตย์ที่แล้วที่เราไปเยือนเมืองพระร่วง
แฟนรายการหลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์ว่า
เมนูนี้เนี่ยน่ากินร้านนั้นก็น่ากินเพียบเลยล่ะค่ะ
ก็แงสิคะก็มีทั้งบะหมี่สูตรเก่าแก่จากอำเภอสวรรคโลก
จากร้านบะหมี่เม้งหนึ่งร้อยปีสวรรคโลก
ต่อด้วยเมนูก๋วยเตี๋ยวเครื่องไทยที่จัดหนักจัดเต็ม
ใส่เครื่องไม่ยั้งกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวตาพุธ
และปิดท้ายกับคาเฟ่ชิคคู
กับเมนูสปาเกตตี้คาโบนาร่า
กับรสชาติแบบออริจินัลที่บอกเลยว่าอร่อยอร่อยจนอยากจะนั่งรถไฟกลับไปซ้ำสักสิบจาน
เพราะเล่าเส้นเป็นเรื่องมาบุกถึงเมืองที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองก๋วยเตี๋ยวอร่อย
เราก็ต้องขนร้านเด็ดร้านดังมาแนะนำแฟนรายการกันสิคะ
เริ่มต้นร้านแรกกันเลยค่ะกับเมนูก๋วยเตี๋ยวน้ำผลไม้เจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทย
กับเมนูก๋วยเตี๋ยวน้ำส้มจากร้านไร้ส้ม
ต่อด้วยบะหมี่สุดซัวเทาเจ้าเก่าแก่ประจำจังหวัด ที่เสิร์ฟความอร่อยมายาวนานกว่า เจ็ดสิบ ปี ที่ร้านเสียงบะหมี่
ถ้าแฟนๆรายการพร้อมแล้วนักเล่าเส้นของเราก็พร้อมแล้วเช่นกันค่ะ
งั้นอย่ารอช้าไปเดินทางตามหาเมนูเส้นที่จังหวัดกำแพงเพชรกันเลย

นะครับพบกับผมวาริสเฟื่องอารมณ์ในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง
รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวและที่มา
ที่ไปของเมนูเส้นอนาชาติทั่วประเทศไทยครับ วันนี้นะครับเราเดินทางมาที่จังหวัดกำแพงเพชรครับเขาบอกว่า
จังหวัดแห่งนี้นะครับเป็นจังหวัดที่มีเส้นก๋วยเตี๋ยวอร่อยที่สุดใน
ประเทศไทยครับผมแหมวันนี้หนึ่งชั่วโมงเต็มๆนะครับคุณผู้ชมจะได้รับรู้และรู้จักกับเรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับแต่ก่อนจะไปรู้เรื่องเส้น เราไปรู้ประวัติความเป็นมาของจังหวัดกำแพงเพชรกันก่อนดีกว่าครับ

จากประวัติศาสตร์พบว่าเป็นชื่อเรียกของเมืองบริเวณกลุ่มแม่น้ำปิงค่ะ
โดยคำว่าชากังราวนะคะเป็นภาษามอน
ข้อมูลจากพิพิธภัณฑ์จังหวัดกำแพงเพชรตั้งข้อสันนิษฐานว่าเป็นการรวมคำทั้งสามคำเข้าด้วยกัน
นั่นก็คือคำว่าชาที่แปลว่าตลาด
ส่วนคำว่ากังหมายถึงกังสดานหรือด่าน
ส่วนคำว่าราวสันนิษฐานว่าอาจใช้ในความหมายทำนองเป็นสร้อยคำ
ดังนั้นถ้าจะแปลคำว่าชากังราวเมื่อมารวมกันแล้วก็จึงมีความหมายว่าตลาดหน้าด่านนั่นเองค่ะ
เรียกชื่อเมืองกำแพงเพชรว่าเมืองชากังราวนั้นนะคะ
จากประวัติศาสตร์พบว่ามีการเรียกมาตั้งแต่ก่อนสมัยกรุงศรีอยุธยา
มาเปลี่ยนเป็นชื่อเมืองกำแพงเพชรในสมัยสมเด็จพระบรมไตโลกนาถ
จนกระทั่งปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า จึงได้มีการเปลี่ยนชื่อจากเมืองกำแพงเพชรมาเป็นจังหวัดกำแพงเพชร
แต่ก็ยังคงขึ้นอยู่กับมณฑลนครสวรรค์เรื่อยมาค่ะ
จนถึงสมัยยกเลิกมณฑลเทศาพิบาลในปี สองพันสี่ร้อย
กำแพงเพชรจึงมีฐานะเป็นจังหวัดหนึ่งของประเทศ
ตามระเบียบการปกครองนับตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมานั่นเองค่ะ
เอ๊ะแต่ทำไมกำแพงเพชรถึงได้ชื่อว่าเป็นเมืองแห่งก๋วยเตี๋ยวอร่อย
เอาเป็นว่าเราอยู่กับกูรูด้านเส้น
ดังนั้นส่งเฮียของเราไปหาคำตอบกันดีกว่าค่ะ
ว่าแต่ร้านแรกนั้นเฮียจะพาไปไหนนะ
มาที่จังหวัดกำแพงเพชรแห่งนี้นะครับ
ผมได้ทำข้อมูลค้นหาร้านเมนูเส้นอนาชาตินะครับผม
ได้เจออยู่ร้านหนึ่งครับแปลกมากครับ
เขาเอาน้ำส้มเนี่ยนะครับมาทำเป็นน้ำซุป
แล้วก็มาใส่ก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ทานกับเนื้อสัตว์ครับ
เรียกได้ว่าเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับ
แปลกขนาดนี้แล้วเล่าเส้นเป็นเรื่องมาทั้งที
ต้องตามไปสืบสาวราวเส้นกันซะหน่อย
เฮียคะเฮียคือเอ่อยังไม่ได้กระหายน้ำส้มหรืออยากกินน้ำส้มนะคะ
ไม่ได้เป็นนางเอกขนาดนั้นณเวลานี้เนี่ยอยากกินเมนูเส้นก่อนค่ะ
ยูฮูเยียได้ไหมอะยังไงอะ ยังคงคั้นน้ำส้มกันแบบไม่แคร์สื่ออย่างเงี้ยเหรอ
สวัสดีครับเฮียพง ศิษฐ์ นะครับผมนี่ นะฮะเฮียพงศิษฐ์นะครับอ่า สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวที่เอาน้ำส้มมาทำก๋วยเตี๋ยว มันเป็นเรื่องจริงใช่ไหมครับเฮีย ครับ
ที่จะทำให้ราคามัน มูลค่าให้กับมันทีแรกเริ่มจะทำข้าวผัด เพิ่มมูลค่าให้
มันก็เลยเลือกเอ๊ะทำยังไงมันถึงจะได้ผล
ก็เริ่มจากลองมาทำน้ำก๋วยเตี๋ยว อะไรที่ทำให้เฮียคิดว่าส้ม

เราขายข้าวแกงอยู่

แล้วก็ต้องลองทดลองดูว่าอันนี้มันใช้ได้ไหม

สุดท้ายมาทำน้ำก๋วยเตี๋ยวใช้เวลาคิดค้นสูตรนานไหม

สี่ห้าเดือน ครับเพราะว่ามันมีสูตรก๋วยเตี๋ยวที่เราเราได้มีอยู่แล้ว
มาปรับปรุงวัตถุดิบเปลี่ยนแปลงให้มันเข้ากับน้ำส้มหน่อย

จนกระทั่งมาเจอว่ามันต้องต้องใส่อะไรขนาดนี้

อร่อยขึ้น
เรียกว่ากว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำส้มเนี่ย

รู้ไหมคะว่าเจ้าส้มผลกลม

ส้มเนี่ยเป็นผลไม้เข้ามาพร้อมๆกับชาวจีนที่ย้ายถิ่นฐานเข้ามาอยู่ในประเทศไทยช่วงต้นสมัยรัตนโกสินทร์โดยนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็มีการปลูกส้มกระจัดกระจายตามถิ่นที่อยู่อาศัยทั่วไปแต่ด้วยการขยายตัว
ของเมืองทำให้หลายพื้นที่รอบกรุงเทพ
มีพื้นที่การปลูกส้มลดลงเรื่อย
ซึ่งปัจจุบันสายพันธุ์ส้มที่นิยมปลูกในประเทศไทย

นั่นก็คือส้มเขียวหวานและส้มโชกุล
โดยแหล่งปลูกที่สำคัญ ท็อปไฟว์ ก็คือ
เชียงใหม่ สุโขทัย แพร่ กำแพงเพชร และเชียงรายค่ะ
ว่าแต่ถ้ากินส้มปกติเนี่ยก็ไม่แปลก
ดื่มน้ำส้มก็ไม่แปลก
แต่ถ้าเอาน้ำส้มมาทำเป็นของขาวอันนี้นี่แหละค่ะ

เอ๊ะ มันจะยังไงยังไง มันจะเข้ากันไหม
แล้วลูกค้าเขากล้าลองกันไหมคะเฮียขา
ก็แรกนี่ไม่ได้มั่นใจเลย
ถามว่าอะไรนะนึกว่าน้ำส้มสายชูมาใส่
บางทีเรียกก็ซื้อก๋วยเตี๋ยวกินกับน้ำส้ม
คือไม่เข้าใจว่าตกลงมารวมกันแล้วนะ

ไม่กล้าทานนะครับ ก็ได้บอกครับ
ลองทดลองดูก่อนไหมอ่า ลองลองทานดูก่อน
รสชาติเป็นไงกินแล้วก็เติมได้เหมือนก๋วยเตี๋ยวทั่วไปปกติ
แต่ขอให้ชิมก่อนแล้วค่อยเติม

ส่วนผสมต่างว่าน้ำส้มคันที่เราทานเป็นน้ำผลไม้เนี่ยนะ

จะมีขั้นตอนการทำอย่างไรรสชาติเป็นอย่างไร บุกเข้าไป ในครัวนะไหมเฮีย ไปเลย ครับผมอ่า ได้ได้ได้ครับ เชิญเลยครับ ช่วงสะอาดคอนเฟิร์มสนับสนุนโดยไหล
เอฟ ทุกหยดสะอาดใสขจัดคราบมัน

ติดจาน เอาละครับก่อนที่เราจะบุกไปหน้าเตานะครับผม
เราก็ต้องมาเช็คความสะอาดของที่ร้านก่อนนะครับ
ซึ่งดูจากสายตาภายนอกแล้วก็ถือว่าร้านเนี่ย
มีวิธีการดูแลรักษาความสะอาดได้เป็นอย่างดีนะฮะ
แต่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของจานชามที่ร้านนะครับ
สะอาดจริงหรือเปล่ามาเช็คกันหน่อยดีกว่า

มีวิธีการดูแลรักษาความสะอาดจานชามในร้านอย่างไรบ้างครับ
ก็สโลแกนของที่ร้านเราก็มีนะครับ

บริเวณนี้เหมือนหน้าร้าน
ถ้าหน้าร้านสวยงามสะอาดสะอ้าน
ลูกค้าก็อยากเข้ามาอุดหนุน
แต่เบื้องหลังที่ลูกค้าไม่เห็น
เช่น จานชามช้อนหม้อหรืออุปกรณ์ที่ใช้ทำก๋วยเตี๋ยว
ก็ต้องดูแลเรื่องราวความสะอาดอย่างดีด้วยกันครับ
ก็เพราะว่าผมเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดอย่างดี
ใช้แล้วจานชามต้องไม่มีกลิ่นคาวและคราบมัน
หรือจะเป็นคราบหนักหนาขนาดไหน
ที่สำคัญต้องไม่มีกลิ่นน้ำยาล้างจานติดอยู่
จริงนะครับเพราะว่าจานชามที่มีกลิ่นน้ำยาล้างจานติดอยู่
มันจะทำให้ความรู้สึกเหมือนว่ามีสารตกค้าง
แล้วก็ไม่ค่อยดีกับร่างกายสักเท่าไหร่นะครับ
เห็นที่ร้านใส่ใจเรื่องความสะอาดขนาดนี้

ก็ขอรับรองว่าร้านไร่ส้มก๋วยเตี๋ยวน้ำส้มสด

และที่มาของไอเดียก๋วยเตี๋ยวน้ำส้มสดของคุณพงศิษย์แล้ว

แต่เรารู้ถึงที่มาของเมนูกันไปแล้วใช่ไหม
ชักอยากจะรู้แล้วล่ะค่ะว่าหน้าตาของเมนูก๋วยเตี๋ยวน้ำส้มสดเนี่ยมันจะเป็นยังไง
รสชาติจะเป็นแบบไหนแล้วเขาใส่อะไรบ้าง
เอ๊ะ มันจะเหมือนก๋วยเตี๋ยวที่เราคุ้นเคยไหมนะ
เอ๊ะ อะไรยังไง เริ่มสงสัยแล้วอะแต่ว่าตอนนี้คงต้องไป

แล้วช่วงหน้ามาล้วงลึกพร้อมชิมรสชาติของก๋วยเตี๋ยวน้ำส้มสดเจ้าแรก
และเจ้าเดียวในประเทศไทยพร้อมๆกันนะจ๊ะ รายการ

ทำไงที่จะทำให้ราคามัน มูลค่าให้มัน เพิ่มมูลค่าให้
มันก็เลยเอ๊ะทำยังไงมันถึงจะได้ผล
ก็เริ่มจากลองมาทำน้ำก๋วยเตี๋ยว

เส้นมันจะเหนียวนุ่มอะค่ะโดยไม่ต้อง
เราไม่ต้องไปจุ่มน้ำนะคะ เลือก

นูแนะนำที่เป็นเมนูเส้นของทางร้านคือเมนู

กูราสกูราสมันคืออะไรอาหารของประเทศไหนอ่า
เป็นอาหารของชาวฮังการียน
เผลอแป๊บเดียวก็สิ้นเดือนสิงหาคมกันแล้ว

แต่กองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องด้วย
ไม่ว่าจะขึ้นเหนือล่องใต้ก็หายห่วงได้เลยค่ะ
เพราะว่าทุกจังหวัดก็มีเมนูเส้นอร่อย
รอให้แฟนๆได้ไปตามรอยกันอยู่
ก็อย่างอาทิตย์ที่แล้วที่เราไปเยือนเมืองพระร่วง
เพื่อตามหาเมนูเส้นอนาชาติที่จังหวัดสุโขทัยกัน
แฟนรายการหลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์ว่า

ร้านนั้นก็น่ากินเพียบเลยล่ะค่ะ

ก็มีทั้งบะหมี่สูตรเก่าแก่จากอำเภอสวรรคโลก
จากร้านบะหมี่เม้งหนึ่งร้อยปีสวรรคโลก
ต่อด้วยเมนูก๋วยเตี๋ยวเครื่องไทยที่จัดหนักจัดเต็ม
ใส่เครื่องไม่ยั้งกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวตาพุธ
และปิดท้ายกับคาเฟ่ชิคคูล
กับเมนูสปาเกตตี้คาโบนาร่า

ที่บอกเลยว่าอร้อยอร่อย
อยากจะนั่งรถไฟกลับไปซ้ำสักสิบจาน

ถ้าคิดว่าเมนูของอาทิตย์ที่แล้วน่ากินแล้วก็
บอกเลยว่าอาทิตย์นี้จะดับเบิลความฟินแบบคูณสอง
เมืองที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองก๋วยเตี๋ยวอร่อย

มาแนะนำแฟนๆรายการกันสิคะ

เจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทยกับเมนูก๋วยเตี๋ยวน้ำส้มจากร้านไร่ส้ม
ต่อด้วยบะหมี่สุดซัวเทาเจ้าเก่าแก่ประจำจังหวัดที่เสิร์ฟความอร่อยมายาวนานกว่า เจ็ดสิบ ปี ที่ร้านเสียงบะหมี่
ถ้าแฟนๆรายการพร้อมแล้วนักเล่าเส้นของเราก็พร้อมแล้วเช่นกันค่ะ
งั้นอย่ารอช้าไปเดินทางตามหาเมนูเส้นที่จังหวัดกำแพงเพชรกันเลย
สวัสดีครับแฟนๆรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องนะครับสิบเอ็ดโมงตรงวันเสาร์แบบนี้นะครับ
พบกับผมวาริสเฟื่องอารมณ์ในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง
รายการที่พาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวและที่มาที่ไปของเมนูเส้นอนาชาติทั่วประเทศไทยครับ
วันนี้นะครับเราเดินทางมาที่จังหวัดกำแพงเพชรครับ
เขาบอกว่าจังหวัดแห่งนี้นะครับเป็นจังหวัดที่มีเส้นก๋วยเตี๋ยวอร่อยที่สุดในประเทศไทยครับผม
แหมวันนี้หนึ่งชั่วโมงเต็มนะครับคุณผู้ชมจะได้รับรู้และรู้จักกับเรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
แต่ก่อนจะไปรู้เรื่องเส้นเราไปรู้ประวัติความเป็นมาของจังหวัดกำแพงเพชรกันก่อนดีกว่าครับ
เมืองชากังราวนั้นนะคะจากประวัติศาสตร์พบว่าเป็นชื่อเรียกของเมืองบริเวณกลุ่มแม่น้ำปิงค่ะ
โดยคำว่าชากังราวนะคะเป็นภาษามอนข้อมูลจากพิพิธภัณฑ์จังหวัดกำแพงเพชร
ตั้งข้อสันนิษฐานว่าเป็นการรวมคำทั้งสามคำเข้าด้วยกันนั่นก็คือคำว่าชาที่แปลว่าตลาด
ส่วนคำว่ากังหมายถึงกังสดานหรือด่าน
ส่วนคำว่าราวสันนิษฐานว่าอาจใช้ในความหมายทำนองเป็นสร้อยคำ
ดังนั้นถ้าจะแปลคำว่าชากังราวเมื่อมารวมกันแล้วก็จึงมีความหมายว่าตลาดหน้าด่านนั่นเองค่ะ
เรียกชื่อเมืองกำแพงเพชรว่าเมืองชากังราวนั้นนะคะ
จากประวัติศาสตร์พบว่ามีการเรียกมาตั้งแต่ก่อนสมัยกรุงศรีอยุธยา
เปลี่ยนเป็นชื่อเมืองกำแพงเพชรในสมัยสมเด็จพระบรมไตโลกนาถ
มีการเปลี่ยนชื่อจากเมืองกำแพงเพชรมาเป็นจังหวัดกำแพงเพชร
แต่ก็ยังคงขึ้นอยู่กับมณฑลนครสวรรค์เรื่อยมาค่ะ
จนถึงสมัยยกเลิกมณฑลเทศาภิบาลในปี สองพันสี่
กำแพงเพชรจึงมีฐานะเป็นจังหวัดหนึ่งของประเทศ
ตามระเบียบการปกครองนับตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมานั่นเองค่ะ
เอ๊ะแต่ทำไมกำแพงเพชรถึงได้ชื่อว่าเป็นเมืองแห่งก๋วยเตี๋ยวอร่อย
เอาเป็นว่าเราอยู่กับกูรูด้านเส้น
ดังนั้นส่งเฮียของเราไปหาคำตอบกันดีกว่าค่ะ
ว่าแต่ร้านแรกนั้นเฮียจะพาไปไหนนะ
มาที่จังหวัดกำแพงเพชรแห่งนี้นะครับ
ผมได้ทำข้อมูลค้นหาร้านเมนูเส้นอนาชาตินะครับผม
ได้เจออยู่ร้านหนึ่งครับแปลกมากครับ
เขาเอาน้ำส้มเนี่ยนะครับมาทำเป็นน้ำซุป
แล้วก็มาใส่ก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ทานกับเนื้อสัตว์ครับ
เรียกได้ว่าเป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับ
แปลกขนาดนี้แล้วเล่าเส้นเป็นเรื่องมาทั้งที
เฮียคะเฮียคือเอ่อยังไม่ได้กระหายน้ำส้มหรืออยากกินน้ำส้มนะคะ
ไม่ได้เป็นนางเอกขนาดนั้นณเวลานี้เนี่ยอยากกินเมนูเส้นก่อนค่ะ
ยูฮูเยียได้ไหมอะยังไงอะ
ยังคงคันน้ำส้มกันแบบไม่แคร์สื่ออย่างนี้เหรอ

เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวที่เอาน้ำส้มมาทำก๋วยเตี๋ยว

ทำไมถึงคิดจะเอาน้ำส้มมาใส่ในก๋วยเตี๋ยวของเรา

ส้มราคาถูกมากตกต่ำ
ทำให้เราคิดว่าจะทำไงที่จะทำให้ราคามัน

เอาน้ำมันมาผัดกับข้าวผัด อ่า
ปรากฏว่าไม่ไม่ได้ผลมาทำราดหน้า
ราดหน้าก็กินเต้าเจี่ยวกินอะไรมันก็จะกรบไปหมด

มันก็เลยเลือกเอ๊ะทำยังไงมันถึงจะได้ผล
ก็เริ่มจากลองมาทำน้ำก๋วยเตี๋ยว
อะไรที่ทำให้เฮียคิดว่าส้ม

ผสมกับอาหารที่เป็นอาหารขาวแล้วมันจะเข้ากัน
เขาขายข้าวแกงอยู่
เราก็ขายน้ำส้มอยู่
กินมันก็ไม่เป็นไรแล้วก็ต้องลองทดลองดูว่าอันนี้มันใช้ได้ไหม

สุดท้ายมาทำน้ำก๋วยเตี๋ยวใช้เวลาคิดค้นสูตรนานไหม

เพราะว่ามันมีสูตรก๋วยเตี๋ยวที่เราได้มีอยู่แล้ว
ก็มาปรับปรุงวัตถุดิบเปลี่ยนแปลงให้มันเข้ากับน้ำส้มหน่อย

มันก็เปลี่ยนไปเรื่อยจนกระทั่งมาเจอว่ามันต้องต้องใส่อะไรขนาดนี้ขนาดนี้เป็นสัดส่วน
มันก็จะสามารถทำให้รสชาติเนี่ยอร่อยขึ้น
เรียกว่ากว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำส้มเนี่ย
เขาก็มีไอเดียจะเอาส้มไปทำโน่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดเลยล่ะค่ะ

คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าเจ้าส้มผลกลมที่เรากินกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย
เดินทางมาจากไหนกันนะ
ติ๊กตอกติ๊กตอกหมดเวลาค่ะ
ส้มเนี่ยเป็นผลไม้เข้ามาพร้อมกับชาวจีน
ที่ย้ายถิ่นฐานเข้ามาอยู่ในประเทศไทย

โดยนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็มีการปลูกส้มกระจัดกระจายตามถิ่นที่อยู่อาศัยทั่วไป
แต่ด้วยการขยายตัวของเมืองทำให้หลาย ๆ พื้นที่รอบๆกรุงเทพมีพื้นที่การปลูกส้มลดลงเรื่อยๆ
ซึ่งปัจจุบันสายพันธุ์ส้มที่นิยมปลูกในประเทศไทยมีอยู่สองกลุ่มด้วยกันค่ะ
ก็คือเชียงใหม่สุโขทัย แพร่กำแพงเพชร และเชียงรายค่ะ
ว่าแต่ถ้ากินส้มปกติเนี่ยก็ไม่แปลก
ดื่มน้ำส้มก็ไม่แปลก
แต่ถ้าเอาน้ำส้มมาทำเป็นของขาวอันนี้นี่แหละค่ะ
ที่เรียกว่าแปลก เอ๊ะ มันจะยังไงยังไง มันจะเข้ากันไหม
แล้วลูกค้าเขากล้าลองกันไหมคะเฮียขา
ก็แรกๆนี่ไม่ได้มั่นใจเลย ถาม ว่าอะไรนะอืม
นึกว่าน้ำส้มสายชูมาใส่บางทีเรียกก็ซื้อก๋วยเตี๋ยวกินกับน้ำส้มอะ
คือไม่เข้าใจว่าตกลงมารวมกันแล้วนะ

ไม่กล้าทานนะครับก็ได้บอกก็ลองทดลองดูก่อนไหมอ่า
ลองลองทานดูก่อน รสชาติเป็นไงกินแล้วก็เติมได้เหมือนก๋วยเตี๋ยวทั่วไปปกติ
แต่ขอให้ชิมก่อนแล้วค่อยเติม

เอางี้เล่าเส้นเป็นเรื่องมาทั้งทีเนี่ยเดี๋ยวขอบุกเข้าไปดูวัตถุดิบ
ส่วนผสมต่างว่าน้ำส้มคันที่เราทานเป็นน้ำผลไม้เนี่ยนะ
มาผสมกับก๋วยเตี๋ยวเนี่ยจะมีขั้นตอนการทำอย่างไรรสชาติเป็นอย่างไร บุกเข้าไปในครัวนะไม่เฮีย ไปเลยครับผม อ่า ได้ครับ ช่ วงสะอาดคอนเฟิร์ม
สนุนโดยไลปอนเอฟทุกหยดสะอาดใสขจัดคราบมันไร้กลิ่นผลิตภัณฑ์ติดจาน
เอาละครับก่อนที่เราจะบุกไปหน้าเตานะครับผม
เราก็ต้องมาเช็คความสะอาดของที่ร้านก่อนนะครับ
ซึ่งดูจากสายตาภายนอกแล้วก็ถือว่าร้านเนี่ย
มีวิธีการดูแลรักษาความสะอาดได้เป็นอย่างดีนะฮะ
แต่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของจานชามที่ร้านนะครับ
สะอาดจริงหรือเปล่ามาเช็คกันหน่อยดีกว่า

มีวิธีการดูแลรักษาความสะอาดจานชามในร้านอย่างไรบ้างครับ ก็สโลแกนของที่ร้านเราก็มีนะครับ ความสะอาดคือหัวใจ ความปลอดภัยได้เต็มร้อย ความอร่อยคือกำไร แต่ต้องขอเสริมนิดนึงว่าบริเวณนี้เหมือนหน้าร้าน ถ้าหน้าร้านสวยงาม
สะอาดสะอ้าน ลูกค้าก็อยากเข้ามาอุดหนุน
แต่เบื้องหลังที่ลูกค้าไม่เห็น
เช่นจานชามช้อนหม้อหรืออุปกรณ์ที่ใช้ทำก๋วยเตี๋ยว
ก็ต้องดูแลเรื่องราวความสะอาดอย่างดีด้วยกันครับ
ก็เพราะว่าผมเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดอย่างดี
ใช้แล้วจานชามต้องไม่มีกลิ่นคาวและคราบมัน
หรือจะเป็นคราบหนักหนาขนาดไหน
ที่สำคัญต้องไม่มีกลิ่นน้ำยาล้างจานติดอยู่
จริงด้วยครับเพราะว่าจานชามที่มีกลิ่นน้ำยาล้างจานติดอยู่
มันจะทำให้ความรู้สึกเหมือนว่ามีสารตกค้าง
แล้วก็ไม่ค่อยดีกับร่างกายสักเท่าไหร่นะครับ
เห็นที่ร้านใส่ใจเรื่องความสะอาดขนาดนี้

ก็ขอรับรองว่าร้านไร่ส้มก๋วยเตี๋ยวน้ำส้มสด

โอ้โหได้ฟังเรื่องราวและที่มาของไอเดีย
เตี๋ยวน้ำส้มสดของคุณพงศิษย์แล้ว

ว่าหน้าตาของเมนูก๋วยเตี๋ยวน้ำส้มสดเนี่ย

แล้วเขาใส่อะไรบ้าง เอ๊ะ มันจะเหมือนก๋วยเตี๋ยวที่เราคุ้นเคยไหมนะ
เอ๊ะ อะไรยังไง เริ่มสงสัยแล้วอะแต่ว่าตอนนี้คงต้องไป
ไปพักชมโฆษณาสักครู่ แล้วช่วงหน้ามาล้วงลึกพร้อมชิมรสชาติของก๋วยเตี๋ยวน้ำส้มสดเจ้าแรก
และเจ้าเดียวในประเทศไทยพร้อมๆกันนะจ๊ะ